ล่าสุดที่หลายคนฮือฮาตั้งแต่ปล่อยตัวนักแสดงกันมาแล้ว
บอกว่าแม่นาคเวอร์ชันนี้ดูสไตล์ออกลูกครึ่ง
คู่กันค่ะขวัญเนี่ยเรื่องนี้รับบทเป็นแม่นาคนะคะงานนี้ทั้งเรื่องอาถรรพ์ค่ะ
เรื่องความหลอนต่างขวัญเนี่ยเขาก็กลัวผีนะเขาบอกว่าเขาไม่อยากเจอ
เพราะว่าเธอเป็นคนกลัวผีมากแล้วก็กลัวย่านาคด้วยตามขนบธรรมเนียม
ก็จะมีเรื่องมีราวอะไรต่างขึ้นมาแต่ดูเหมือนจะราบรื่นค่ะ
ตอนถ่ายทำเนี่ยก็ไม่ได้เจออะไรผิดปกติแต่มีอยู่วันหนึ่งคุณผู้ชมเธอเนี่ยเห็นบอกว่า
ลืมเอารูปย่านาคมาออกกองด้วยปกติเอามาเนี่ยก็จะเอารูปย่านาคมาออกกองด้วย
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานเนาะก็เลยเกิดเหตุการณ์ขนลุกขึ้นมาค่ะ
มาพร้อมกับภาพรอยยิ้มปริศนาแต่บอกเลยว่างานนี้ไม่ได้ยิ้มอย่างเดียว
ค่ะ
ทุกครั้งเราตั้งใจว่าจะเอารูปคุณย่ามาอยู่หน้ามอนิเตอร์เพื่อให้คุณย่าดูด้วยตลอด
เหมือนให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ปกตินะ
ล่าสุดก็จะมีรูปน่าจะเป็นคุณย่านะคะ
ที่แบบว่าเป็นซีนเปิดตัวของขวัญครั้งแรก
แล้วก็พี่ออสลาเมฆเขากำลังตัดต่ออยู่
พี่ออยก็มองไปเห็นข้างภาพว่าแบบ

ส่วนหนึ่งคือเหมือนกับเป็นขวัญ
ใช่คือเป็นตา

ถึงแม้ว่าขวัญจะเป็นคนที่แบบว่า

แล้วพี่ออสก็ลองกอกลับไปอีกทีนึงก็ไม่มี ก็แล้วแต่ความเชื่อใครความเชื่อมันนะคุณผู้ชมก็พอได้ขน